มีคำเตือนจากทางอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ประชาชนอย่านำคางคกมาบริโภคเด็ดขาดนะคะ
เพราะว่าแม้จะนำมาปรุงสุกแล้ว
ก็ยังไม่สามารถที่จะทำลายพิษของคางคกได้
โดยก่อนหน้านี้ก็พบค่ะว่ามีผู้ที่กินไข่คางคกเข้าไป

นายแพทย์อำนวยกาจีนะอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข

หรือว่าไข่คางคกมาบริโภคโดยเด็ดขาด
โดยเฉพาะช่วงต้นฤดูฝนที่มักจะมีแหล่งน้ำเหมาะสม
กับการวางไข่ของสัตว์ต่างๆ อย่างเช่น ทั้งคางคกกบอึ่งอ่าง อาจจะทำให้เกิดความสับสนกันได้ หรือว่าเข้าใจผิดนะคะ ถ้าหากว่ารู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็กินเข้าไปในบางท้องถิ่นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเป็นพิษได้ โดยเขาบอกว่าถ้านำคางค
ไปปรุงสุกแล้วบางคนอาจจะเชื่อว่าพิษนั้นถูกทำลาย
แต่ความร้อนไม่สามารถทำลายพิษได้นะคะ
ส่วนคางคกหรือว่าไข่คางคกนั้นจะมีสารพิษ
บูฟากิน บูโฟท็อกซิน แล้วก็บูโฟเทนิน
จะพบได้ในผิวหนังเลือดเครื่องในแล้วก็ไข่ของมัน
จะมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทมีผลต่อระบบทางเดินอาหาร
อาจจะทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวจนเสียชีวิตค่ะ
ซึ่งจากการเฝ้าระวังของกรมควบคุมโรค
สัปดาห์ที่ผ่านมาพบผู้ป่วยอาหารเป็นพิษ
จากการกินไข่คางคกถึงสี่คนเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนค่ะ